ก็ตีหนึ่งค่ะ แต่ตอนที่มาเตือนก็ปิดเพลงไปแล้วค่ะ แล้วเขาเป็นคน
แล้วยังไงเหรอคะ นี่ก็ได้ยินกันทุกคน
ก็ตามที่เขาพูดนะครับ เขาว่ายังไงนะ ดูนะครับ
นอน เปิดมาอีกแล้วค่ะ แล้วพี่จะทำอย่างนี้พี่เกรงใจคนรอบข้างบ้างไหมคะที่มาเที่ยว คนรอบข้างเขาก็มาเที่ยว ที่นี่ มาเที่ยวไงคะ ก็มาเที่ยวก็ต้องมาเต็มที่ไงคะ กว่าชั่วโมงอะนี่ก็นี่ก็ต้องเห็นใจนี่บ้างเหมือนกันว่าสิบกว่าชั่วโมง
เขาเขาบอกว่าให้เราเห็นใจให้เขาเสียงดังได้นะครับ
ตังค์พี่จ่ายตังค์ก็จริง นี่มาจากใต้อะ นี่ก็มาสิบ ห้องห้องข้างๆเขาก็

เขามาไกลว่างั้น แต่ยังไงพี่ก็ต้องเข้าใจในความอ่าเป็นกฎของระเบียบแล้วก็ทุกคนพี่ก็ต้อง เห็นใช่ป่ะ อ่า ระเบียบจริง หญิงแต่หญิง ผิดไหมเพราะพี่จองห้องอะ

เพราะว่าเรารู้เสียงดังอะแล้วเรา

เล็กมันหาของกินยากที่เขาไม่ได้

ไม่พวกเรารู้ตัวอยู่แล้วพวกเรารู้ตัวอยู่แล้วไงก็ว่าเสียงดังเลยจะย้ายออกให้
เราพูดว่าเราเสียงดังปุ๊บมันก็มันก็ไม่ใช่ถูกไหมเราก็เลยต้องอ้างว่าเออ นี่มันเป็นอย่างนี้เนาะหญิงก็ต้องปฏิบัติตามที่ว่า โอเค
อ่าผู้ว่า นี่ค่ะ ค่ะผู้ว่าเขามีกฎก็คือ อ่าโอ เคหญิง หญิงพูดเลย ทุกคนดูนะครับ
อันนี้ตีหนึ่งนะครับ มันไม่ใช่สี่ทุ่มสามทุ่มนะ อัน นี้ตีหนึ่งนะ ครับ เสียงต้องไม่กระทบถึง ห้อง ข้างๆนะคะอันนี้
เสียงต้องไม่กระทบถึงห้องข้างๆนั่งคุยกันเบาๆได้แต่นี่พี่เล่นเปิดเพลง
เปิดเพลงอะไร ดังเหรอ ปิดปิดไปแล้วค่ะ
เพลงปิดไปแล้วค่ะ ครับ เขาเขาเขาเขาปิดตอนนี้นะฮะ และเขาก็เขา
ก็ว่า ปิดไปแล้วค่ะ อันนี้ตีหนึ่งนะครับตีหนึ่ง
ก็ตีหนึ่งค่ะ แต่ตอนที่มาเตือนก็ปิดเพลงไปแล้วค่ะ แล้วเขาเป็นคนพูดเอง
ยังไงเหรอคะ นี่ก็ได้ยินกันทุกคน ก็ตามที่เขาพูดนะครับ เขาว่ายังไงนะ ดูนะครับ ใช่ไหมคะ
นอน เปิดมาอีกแล้วค่ะ แล้วพี่จะทำอย่างนี้พี่เกรงใจคนรอบข้างบ้างไหมคะที่มาเที่ยว คนรอบข้างเขาก็มาเที่ยว ที่นี่ ดูดู มาเที่ยวไงคะ ก็มาเที่ยวก็ต้องมาเต็มที่ไงคะ พี่ถ้าพี่จะเต็มที่พี่มาวันเขาดาวน์
เขาบอกว่าเต็มที่เต็มที่ห้องข้างๆเขาไม่สนนะครับ ใครว่า
อันนี้อันนี้เอาจริงๆเลยนะครับ ห้องข้างๆเขาเขาแจ้งเข้ามานะครับ
เราก็เลยต้องมา เตือนนะครับ แต่เรา เรามา เตือนนะครับ ทุกคน ก็มาเที่ยวกันเต็มที่ทุกทุกหมดไม่ต้อง ไม่ต้อง ไปวันเขา
เตือนแต่เขาพูดอย่างนี้นะครับเขาพูดอย่างนี้ดูนะ ทุกคนดูเอานะครับ
ตอนจองนะครับ เรา ส่งกฎระเบียบให้ ดูนะครับ มา จากไหนอะขับ
สี่ทุ่มต้องเสียงไม่ไม่มีเสียงนะ แต่อันนี้ตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งแล้ว ยังไงเราเป็นที่ในกลุ่ม
เขาว่ากันว่าเขามาไกลครับเขามีสิทธิ์ที่จะใช้เสียงว่างั้น
ผู้ว่าที่วางกำที่วางกำหนดไว้บนภูทับเบิกนะคะ อันนี้จริง ก็ อะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ ไอ้ไอ้เรื่องของกฎระเบียบเรื่องเสียง ดังพวกอันนี้พวกพี่ยอมรับนะ อ่าเรื่องเสียงดังพวก พี่ยอมรับ แต่ ทางหญิงเองก็ผิดกับเราตรงที่ว่าไม่ให้ห้อง ติดกัน ถูกไหมใช่ หญิง ผิด
หญิงผิดที่หญิงไม่ได้เอาดินผาหนึ่งให้พี่ แต่เมื่อวานพี่คนนี้มาหญิงก็ขอโทษแล้วก็เคลียร์กันเข้าใจแล้วไงคะ ก็เคลียร์กันเข้าใจพี่ก็บอกว่า เออ เออ อืม พี่ก็ต้องเข้าใจด้วยไง ว่าเขามา
กันเนี่ย มานั่งกิน ด้วยกัน เขาไม่ได้แยกกัน ดูนะครับ ดูนะครับ เราติดกันไงมันต้อง เราหญิง
มานอนถูกปะ กิ๊กเบากิ๊กเบา เขาไม่ได้แยกกันมานอนนะอีดอก นั่นแหละครับ

ตอนนี้เวลาเนี้ย ไม่ใช่ ทุกคน ดูเอา นะครับ ไม่ใช่บอกว่า ใช้เสียงได้นะคุณอย่าพูด
อย่างนี้นะแจ้งนะกูบอกเลยนะ พูดอย่างเงี้ย อีเลิฟฮะ บอกเอาอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าพี่พี่ ลองพี่ลอง พี่ลองนึกดูสิถ้าสมมติว่า
ใช้เสียงได้ ที่อยู่ในบ้านหลัง นี่

เหนื่อยมากเลยค่ะพี่ คนเดิมไหม ไม่รู้ ไม่พี่
อืม นึกว่าคุยรู้เรื่องแล้วนะ พี่เหงาแหละ

แต่ว่า

คนนึงเขาพูดว่าคุยกันได้

ที่ดังอะมันไม่ใช่เสียงพงเสียงเพลงหรอกมันเสียงพวกหนูเนี่ยแหละ

เพราะว่าเมาไงเรากินเหล้าเมามึงก็ต้องเสียงดังถูกไหม
ไม่พี่ห้องพระน่ะพี่มาถึงอะ
ถ้ามีพี่ไม่พอใจเลยยังไง พี่ต้องคุยตอนนั้นให้เสร็จ
ไม่ใช่ว่าผ่านไปคืนสองคืนแล้วพี่จะมาบอกว่าเป็นเพราะหญิงพลาด นอนแค่คืน
ก็คืน นี้คืนที่สองไงคะคืน นี้คืนที่สองคืนของคืนอะไรคะคืนของคืนอะไรคะ

ว่านอนคืนเดียวค่ะ แต่ก็ไม่ยอมค่ะ คือยังไงคะ
พี่การจองห้องพักที่ไหนหญิงไม่รู้แต่ที่ภูทับเบิกหรือว่าของวิมานเมฆโดยตรงเลยเนี่ย
คุณจะเลื่อนหรือคุณจะจองเอ่อคุณจะยกเลิกห้อง ต้องแจ้งให้ หญิงทราบ ล่วงหน้า อะแล้วจะมาด่าทำไมอะ

ต้องแจ้งล่วงหน้าให้หญิงอย่างน้อยห้าถึงเจ็ดวันไงคะ
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ อันนี้แล้วกัน แล้ว
อืมคืออะไรอะ ก็อยู่แล้วอะ พอไม่ให้ออกก็อยู่

คืออะไร อะ ก็เขามากันสี่ห้อง พี่
จองห้องให้เขาผิดเขายังไม่ว่าอะไรเลย
แล้วทำไมทีนี้ต้องมามาอะไรแบบเนี้ย
ที่พี่คุณบอกหญิง เขาจองห้องสี่ห้องเขาก็อยากติดกันเขาอยากอยู่ด้วยกัน

เอาที่ พี่ เจ้าหน้าที่ เขาไม่ คุยเรื่อง นี้ได้ยังไง เพราะ ไม่ไม่
นั่งมานั่งกินรวมกันเสียงเขาถึงดัง
เขามานั่งรวมกันเสียงเขาถึงดังไง
ทำไมรับไม่ได้อะเรื่องเนี้ย